จะพาไปดูโมเมนต์แบบเขิน ซึ้ง ปลื้มปลิ่ม โอ้ น้ำตาไหล
มาเต็มไหม นี่จุ๋ยป่ะคะ เห็นรู้สึกอินมาก
ของจุ๋ยวรัทยาในงานวันเกิดค่ะที่เขาจัดพร้อมกับงานแฟนมิติ้งนั่นแหละ
ก็เลยแบบมีภาพโมเมนต์สวีทแล้วก็ปลื้มปริ่มกันไป
เป็นยังไงอะอยาก ดูแล้วอะ แม้ ไปชมดีกว่าค่ะ
ฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบสาม ปีของนักแสดงสาวจุ๋ยวรัทยา
ที่จัดพร้อมกับงานแฟนมิตติ้งก็คงจะเห็นแล้วว่าหวานจนน้ำตาลเรียกพี่
พอได้หนุ่มคนสนิทพุทธพุทธิชัยมาเป็นพิธีกร
โดยฝ่ายชายโชว์ความฟินให้บรรดาแฟนคลับได้จิกหมอน
ด้วยการมอบช่อดอกไม้ช่อโตพร้อมกล่าวคำสัญญาต่อหน้าแฟนคลับ
กับครอบครัวของจุ๋ยว่าจะขอดูแลตลอดไป
ซึ่งก็ทำเอานักแสดงสาวกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
และยอมรับว่าเป็นปีที่พิเศษสุดที่ได้รับสิ่งดีในวันสำคัญ
ทั้งนี้จุ๋ยก็ให้คำตอบในทิศทางเดียวกันกับหนุ่มคนสนิท
ทริปเกาหลีเป็นเพียงทริปที่บินไปทำธุระในช่วงเวลาสั้น
ไม่ได้มีการสับขาหลอกใดอย่างที่หลายคนคิดค่ะ
คือมันไปช่วงเวลาระยะเวลาแป๊บเดียวมากค่ะไม่กี่วัน
ไม่ได้คิดว่าจะปิดหรอกนะแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้อยากลงรูปอะไรมาก
มีคนหนึ่งแบบพี่บูลตอนเช็คอินว่าอยู่ที่บ้านหลายๆคนก็ เข้าใจผิด อ๋อ
ไม่เลยไม่เลย คือ คือกลับ มาแล้วแล้วเขา ไปหาคุณพ่อคุณแม่ ว่า ทำไมเราไม่เช็คอินใช่ไหมคะ
ถือเป็นโอกาสที่ดีครบ สิบสอง ปีของที่บ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ

อันนั้นเป็นเขาพูดบนเวทีอะนะคะ แต่กับคุณแม่ก็คือเหมือนผู้ใหญ่เวลาเราไปเจอค่ะ
ไม่ว่าจะบ้านไหนก็แล้วแต่ก็จะฝากฝังว่าดูแลกันด้วยนะอะไรเงี้ยเป็นปกติ
เป็นคำพูดธรรมดารู้สึกว่าเหมือนเหมือนมีคนพูดอะไรดีๆทำอะไรดีๆให้เราอย่างเงี้ยมันก็
หรือเพื่อนสนิททำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะวันนั้นก็มีเพื่อนสนิทในกลุ่มไปด้วย
ว่าแบบไม่ต้องเป็นห่วงอะไรประมาณนี้อยากน่าจะสื่อสารแบบนั้นมากกว่าค่ะ โอ้ยในภาพนะคะเหมือนมีโลกโลกนี้มีแค่เราสองคน แหมความหวานนี่ทะลุหน้าจอมาเลยนะคะประโยคเด็ดก็คือว่าจะขอดูแลจุ๋ยตลอดไปนี่แหละโอ้โห กรี๊ดไม่ใช่ช้ำใจนะดีใจกับเขาด้วย ค่ะ